เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลปากคาดที่จังหวัดบึงกาฬ คือถ้าไปมีเรื่องมีราวกันที่โรงพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินนี่ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสแล้ว แต่คราวนี้ถึงขั้นไปยิงกันตายในห้องฉุกเฉินนะฮะ คือเริ่มต้นเนี่ยไปมีเรื่องกันจากร้านเหล้าก่อน มีเรื่องค่ะ ใช่ค่ะ คือต่อหน้าเจ้าหน้าที่เลยอะค่ะ อืม
กันที่ร้านเหล้าพอคนเจ็บคู่กรณีเข้ามาที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล

เขตเทศบาลปากฆาตที่จังหวัดบึงกาฬเมื่อคืนนี้ โอ้โห เอ๊ะนี่ตกลงเขาให้ดื่มกินกันได้ถึงกี่โมงเนี่ย ค่ะ
นั่นน่ะสิห้าทุ่มหรือเปล่านะ อืม ห่างอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ย
สงการจะเป็นยังไงนี่ไม่อยากจะคิดภาพ นี่ฮะปลาขวดปลาแก้วกัน ไม่กล้าคิดจริง
มีคนเจ็บคนนึงนะครับก็ถูกส่งตัวไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลปากฆาต
ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวดูคลิปจากกล้องวงจรปิด ในโรงพยาบาลปากคาดหน่อย
นี่คนเจ็บเนี่ยถูกส่งไปรักษาอาการอยู่นะคู่กรณีนี่คนนี้เดินมาเห็นไหมฮะ ค่ะ
นี่ อุ้ยอุ้ย นี่ตามมาถึงตรงนี้ก่อนเลย แล้วยิงฮะ อันนี้คือยิงไม่ออกนะ
แล้วนี่คือนี่คือจ่อแบบเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะคะนั่นน่ะ ใช่
วิ่งกลับมาอีกถือปืนถือปืนกลับมาอีก แล้วไล่ไปยิงอีกทีนึง โอ้โห
ส่วนมุมนี้จะชัดเลย ที่ว่ายิงแล้วปืนด้านเมื่อกี้นี่ไล่มาอีกรอบนึง
เนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็อยู่กันนะโอ้โห อันนี้ไม่ด้านแล้วนะครับ
นี่ยิงเข้าไปแล้วนะฮะสามสี่นัด ไปกันที่ร้านเหล้าคนนี้ถูกส่งมารักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล
นี่โทษนะคะยิงตายคาห้องฉุกเฉินเลยนะเนี่ย

คือเจ้าหน้าที่คนอื่นในห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โห
เขาบอกเดชบุญเหลือเกินรอดตายกันมาได้เนี่ย

หรือเกิดไอ้คนนี้มันคลั่งแล้วยิงกราดยิงขึ้นมา

โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับ

ตามมาเห็นเขานอนเจ็บอยู่ที่เตียง

วิ่งย้อนกลับไปนึกว่าจะไปแล้วนะ

คนเจ็บเข้าไปห้องฉุกเฉินด้านใน

ไม่คิดจะมีอนาคตแล้วเหรอคะเนี่ย
คือจากภาพเนี่ยมุมนี้จะเห็นเลยว่า
คนเจ็บเนี่ยพอเห็นวิ่งมาอีกรอบเขาเห็นแล้ว

ใช่ไม่ทันจ่อเลยอะ
อุตส่าห์จะพยายามเอาเตียงกันมันไม่ทันแล้วอะค่ะ

เขาก็แบบโอ้โหนี่ยิ่งคนนี้นะที่เข็นเตียงมาเนี่ย

โอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะไม่น่าเชื่อครับทุกผู้ชมครับ

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุริชัยสุนันทนามอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับ
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลปากฆาตที่จังหวัดบึงกาล
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามอมอ
กระสุนเนี่ยเข้าที่ คิ้วซ้ายหนึ่งนัดหายปลาร้าหนึ่งนัดหน้าอกอีกสองนัด
โดนไปสี่นัดนะฮะในห้องฉุกเฉิน
ตำรวจเนี่ย พบว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุ มีเรื่องกันมาก่อนนะ
ทะเลาะวิวาดกันในร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลตะบนป่าคาด
เป็นร้านเหล้าที่ท่านดูคลิปแรกนะฮะซ้ายมือฮะ
แล้วคนเจ็บ ก็คือนายสุริชัยเขาก็ถูกส่งมารักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล
ก่อนที่คนก่อเหตุจะตามมาแล้วก็ยิงเขาเสียชีวิต
คนก่อเหตุชื่อนายบุญยฤทธิ์นามสกุลพลขัน ชื่อเล่นชื่อบิวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นคนในพื้นที่ป่าฆาตนี่แหละที่จังหวัดบึงกาล
หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะชุดสืบสวนก็ ออกติดตามจับกลุ่มตัว
เพราะว่ามันมันชัดเลยมันคือใครอะ ไม่ต้องสืบเลยอะนะ
ยังมีแฟนสาวอีกคนนึงด้วยนะแฟนของบิวเขาเนี่ย
เพราะว่าไปมีเหตุทะเลาะวิวาสที่ร้านอาหารกันด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าตามมากันด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไล่ทั้งคู่เลยนะฮะ
วันนี้เราได้คุยกับยายของบิวนะฮะ ชื่อนางสายันนะฮะ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วคุณยายเนี่ยเป็นยายของบิวผู้ต้องหา
ยายบอกว่าบิวหลานชายเนี่ย เขาไปตั้งวงกินเหล้าที่ข้างบ้านกับเพื่อน
จากนั้นก็ไม่รู้ยังไงออกไป ที่ร้านเหล้า
แล้วก็ไปก่อเหตุยิงเขาตายในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
หลังจากก่อเหตุยิงเขาตายแล้วเนี่ย ในบิวผู้ต้องหานี่กลับมาที่บ้านนะฮะ
ยายบอกว่ากลับมาที่บ้าน มากราบยาย
บอกว่าขอเข้ามามากราบขอเข้ามายายเพราะว่าเพิ่งไปยิงคนตายในโรงพยาบาลมา
กราบยายเสร็จบอกยายแบบนี้เสร็จแล้วก็หนีออกจากบ้านไปเลย
นี่ชื่อสุริยชัยนะครับทุกผู้ชมครับสุริยชัยสุนันทนามอายุ
ปีนะครับ วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของเขานะครับก็มีการตั้งเต็นท์นะเพื่อเตรียมสถานที่จัดงานศพ ก็ ค่ะ
คุณแม่เนี่ยอายุหกสิบสามปีแล้วแม่ของสุริยชัยที่ถูกยิงเสียชีวิต
บอกว่าปกติลูกชายไม่ค่อยได้ออกจากบ้านไปไหนมาไหน
ก็จะอยู่ที่บ้านช่วยแม่ทำงานนี่แหละ
เมื่อคืนก็ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยไปที่ไหนอะไรยังไง

มารู้อีกทีก็เอ้าเสียชีวิตแล้ว
ส่วนพี่ชายนะครับบอกว่าน้องชายเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิต
มันเหมือนกับมีรางสังหรณ์เหมือนกันนะ
คือน้องชายเนี่ยไม่เคยขอดื่มเหล้าดื่มเบียร์อะไรเลย
แต่เมื่อวันก่อนเนี่ยน้องมาขอให้พี่เนี่ยเลี้ยงเบียร์สามขวด
ก็ยังรู้สึกแบบแปลกตะหิดตะหิดอยู่ในใจอยู่เหมือนกัน
ลองฟังพี่ชายเขาหน่อยนะฮะ
มีลางสังหรณ์หยังบ่ว่าว่าน้องสิเสีย หรือว่าน้องได้บอกกล่าวก่อนบ่ว่าจะไปแล้วเด้อประมาณนี้
ก็มีอยู่เพราะว่าน้องบ่เคยบอกให้เลี้ยงเบี้ยจังซี่นะ อ๋อ
บอกว่าให้เอ่ยเรียงเบียร์ในเด้อ

แล้ววันนี้ แรงของมือ ที่ว่าแกจะเสียนะ แกชวนอ้ายไปไปกินเบียร์กินจน จ้ะ
ท่านผู้ชมครับความคืบ
หน้าเรื่องของผู้ต้องหาเนี่ยเดี๋ยวขอดูภาพคลิปจากกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาล
หน่อยที่ห้องฉุกเฉินตอนที่เขาจะเดินมายิงอะนะฮะท่านผู้
ชมจะเห็นว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวจะหยุดภาพเอาไว้แล้วดูที่มือซ้ายเขานะฮะเห็นไหมฮะมือเขาเนี่ย อ๋อเหมือนพันอะไรสัก
ข้างซ้ายเนี่ยพันอยู่เนี่ย
คือเขาถูกแทงมาเหมือนกัน
ก็คงจะมีเรื่องทะเลาะวิวาสที่ร้านอาหารนั่นแหละที่ร้านเหล้าอะ

ถามว่าหลังก่อเหตุกลับไปที่บ้านไปกราบขอโทษ ที่บ้านแล้วก็หนีไปเนี่ย

ตำรวจบอกว่าไปจับกลุ่มตัวได้นะฮะ
เพราะว่าโรงพยาบาลเขาแจ้งมา
ไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลกาลสิน
เพราะว่าถูกแทงมาที่ข้อมือซ้ายแล้วก็ต้นแขนซ้ายแล้วก็แขนขวาด้วย
นี่ฮะ มารักษาตัวที่โรงพยาบาลไปไหนไม่รอดเหมือนกัน
หลังจากไปยิงเขาตายมาก็ต้องเข้าโรงพยาบาล
แต่ไปนู่นนะฮะไปขอรักษาที่โรงพยาบาลกาลสิน

เพราะว่ามันเป็นคดีลักษณะผิดปกตินะครับ
นายบุญยฤทธิ์พลขันหรือว่าในบิวอายุยี่สิบเอ็ดนะฮะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่ตำรวจก็ขอหมายจับไว้เลยนะครับ
ตอนที่ยังตามตัวอยู่ถูกแจ้งข้อหาก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาส่วนเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มนะ
เดี๋ยวต้องเรียกมาสอบปากคำทั้งหมด
แล้วจะแจ้งข้อหาผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำความผิดทั้งหมด

นี่นะฮะคนพาไปยิงจะเห็นว่ามีคนเดินไปด้วยกันอะไรพวกนี้
คนพาซ้อนจักรยานยนต์หลบหนีเดี๋ยวต้องไล่ดำเนินคดีให้หมด
ตำรวจบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจไปที่โรงพยาบาลปากฆาตเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ก็ต้องไป ให้กำลังใจแล้วก็ไปรักษาความปลอดภัยให้กับแพทย์พยาบาลแล้วก็คนไข้หรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆที่โรงพยาบาลกัน

โอ้โหขวัญเสียเสียขวัญกันหมดแล้ว
ทีนี้เอาที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น
ตำรวจเนี่ยไปจับตัวในบิวได้ที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งถูกไหมคะ

จับตัวมาเสร็จปุ๊บอะขอสอบสวนหน่อย

ผมไม่ได้เคยมีเรื่องกับคนตายมาก่อนหรอกครับ

ไม่รู้จักด้วยแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ผู้ตายไปมีเรื่องกับรุ่นน้องของผม
ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนเข้าไปเคลียร์ปัญหาให้

ต่อมาเนี่ยผมก็ไปเจอไอ้คนตายเนี่ย
เจอโดยบังเอิญไปนั่งกินเหล้าร้านเดียวกัน

ก็เลยทะเลาะกันอย่างรุนแรง
แล้วพี่ดูแขนผมเนี่ยเห็นไหมที่ผมต้องมาโรงพยาบาลเนี่ยดูแขนผมเนี่ย อ่า ก็คนตายอะ
วดเหล้าอะทุบเป็นปากฉลามแล้วแทงแขนผมก่อนนี่เป็นแผลชะกันเลยนะผม
หัสนะ เออผมอาการสาหัสเลยนะแต่ไอ้ตัวคนตายเนี่ยมันบาดเจ็บที่ โดนขวดปากฉลาม
พลเมืองดีก็พาทั้งผมพาทั้งคนตายไปส่งโรงพยาบาลด้านส่งโรงพยาบาลเดียวกัน ก็คงจะเป็นโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนั่นแหละ ใกล้ที่สุดไงเขาก็กลัวคุณ
จะเสียเลือดไง คืออย่าไปว่าเขาเลยเขาก็ส่งโรงพยาบาลที่มันใกล้ที่สุดนั่นแหละ ใช่เขาก็เป็นห่วงกลัวคุณจะเสียเลือดหนักจนโอ้โหสาหัสเกินไป
พอผมรู้เท่านั้นแหละว่าคนตายมันอยู่โรงพยาบาลเดียวกับผมอะ
ผมไปเลยไปหาเลยโมโหมาก

กลับไปเอาปืนของน้องชายมาก่อนแล้วไปหาเลย
แล้วผมก็ไปยิง ผมโกรธจริง
แต่พอยิงไปเสร็จปุ๊บเหมือนเสียงปืนมันเรียกสติยังไงไม่รู้

ต้องแวะที่กาลสินทำแผลที่โรงพยาบาลแล้วตำรวจก็ตามมาจับนี่แหละ
ตอนนี้นำตัวกำลังจะกลับไปส่งที่สพปากฆาตในพื้นที่เจ้าของคดีนะคะ
นี่กะว่าจะหนีเหมือนโจรในหนังอย่างนี้หรอ

แบบมีบาดแผลถูกแทงถูกยิงอะไรก็แล้วแต่ก็หนีไปเรื่อยอย่างนี้หรอ?

สุดท้ายในบิวบอกไม่ไหวต้องเข้าโรงพยาบาล

โอ้โหแต่คุณไปยิงเขาตายใช่ไหม

คุณมีเวลาในการคิดไตรตรองอะไรตั้งโอ้โหนานพอสมควรได้คุณกลับบ้านไปเอาปืน ถึงขั้น
กลับบ้านไปเอาปืนเอาระยะทางในการกลับไปหยิบปืนระยะทางในการขี่กลับมา
แถมนี่พระเจ้าให้โอกาสแล้วนะตอนจะยิงตอนแรกปืนด้านเห็นไหม
เขาอุตส่าห์เบื้องบนอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วว่าอย่าทำเลย
วิ่งออกไปแวบนึงแล้วย้อนกลับมายิงใหม่
ดูสิฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับ เราได้คลิปจากกล้องวงจรปิด
ในร้านอาหารร้านเหล้าอะร้านอาหารอะ
ช่วงที่คู่กรณีสองฝ่ายเนี่ยรวมทั้งผู้ตายด้วย
ผู้ก่อเหตุด้วยมีปากเสียงกันนี่โต๊ะอื่นลุกหมดแล้ว
ทำร้ายร่างกายกัน เสื้อดำคือคนตายนะฮะ จะมีแหม
อาจจะมองความวุ่นวายจะ มองยากหน่อยเอาเป็นว่าคนตายเนี่ยใส่เสื้อดำ
คนเสื้อขาวคือพี่ชายคนตายคนที่สวมเสื้อพิซซ่าเนี่ยคือเพื่อนคนตาย
จะเห็นว่าฝ่ายคนตายเนี่ยเขามีสามคน นอกนั้นคือฝ่ายอื่นหมดเลยนะ
คือฝ่ายในบิวหมดเลย ยังมีวงจรปิดนะครับที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้มานะครับ
ขณะที่กลุ่มผู้ก่อเหตุกำลังขี่จักรยานยนต์ไปโรงพยาบาล
ก่อนที่จะไปยิงนายสุริยชัยเขาในห้องฉุกเฉิน
ตรงนี้นะฮะที่บอกว่ามาถึงแล้วเอ้าโรงพยาบาลเดียวกัน
เลยกลับบ้านไปเอาปืน แล้วก็กลับมาอีกนี่นะครับ
ชื่อแดน บอกว่าก่อนเกิดเหตุไปนั่งดื่มเบียร์กันที่บ้านของเพื่อน
ที่ชื่อเอ๊ แล้วก็ผู้ตายด้วยก็ดื่มเบียร์ไปขวดนึง แล้วก็นัด
มาต่อกันนะมาดื่มกันต่อที่ร้านที่เกิดเหตุนั่งดื่มกันได้
อยู่หนึ่งชั่วโมงกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยกลุ่มในบิวเนี่ยเขามากันสิบ
คน มาถึงเนี่ยเขาเรียก ผู้ตายเนี่ยออกไปนอกร้าน แล้วใช้
ขวดเบียร์ฟาดใส่ที่หัวผู้ตายเลย แล้วทีนี้มันก็ลุมกัน
ชุนละมุนไปหมด ซึ่งเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เกิดอะไรขึ้นนะแต่เขาขอยืนยันว่าเขาไม่เคยรู้จักกับ

แล้วตอนที่ตามไปยิงที่โรงพยาบาลเราได้ไปด้วยไหม แล้วรู้ไหมว่าเขาตามไปยิงที่โรงพยาบาล ไปครับ เห็นเขามาแล้วบอกเดิน
ไปบอกพี่เขาแล้วบอกว่า มีคนมาแล้วพวกเขามาแล้วก็เลยแล้ว
ก็เดินออกมาหากาดแล้วก็บอกกาดไปด้วยแต่เขาไม่ไป
แล้วมีเขาถือปืนมาแล้วกาดก็วิ่งผมก็วิ่งตามไปเลยครับ
คือเอาเป็นว่าถูกจับได้แล้วนะครับคนที่ก่อเหตุที่
เหลือก็ต้องไล่ติดตามคนที่ร่วมกันก่อเหตุ คน ใช่ค่ะ
ที่มีเรื่องมีราวกันคนที่พาเขาไปยิงคนที่พาเขาหลบ
หนีอะไรต่างนานานะฮะโหดร้ายเหลือเกินเหตุการณ์นี้